ฆาตกรคนนี้ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรไปดูศพของคุณป้านะ

มือโดนบาดคอโดนปาด
แล้วเอากระเป๋าสตางค์ของป้าไป

ฝนเพิ่งหยุดตกเลยค่ะเนี่ยตำรวจ
ชาวบ้านนะกางร่มมามาดู

โดยตรงนี้อยู่ที่หน้าบ้านพักที่ตำบลยางหัก

ตำรวจสภปากท่อก็ไปตรวจสอบ

ที่กางร่มอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ อกขวา

มือโดนบาดน่าจะเสียชีวิตมา

ทีนี้ จากการสอบถาม

คุณป้าครั้งเนี่ยนะคะไปดูทีวีที่บ้าน

ก็เดินกลับบ้านก็ขอตังค์น้องสาวมา

จนตอนรุ่งเช้าพระมาบินทบาท

เห็นว่าป้าคั้งน่ะนอนอยู่ตรงโคนเสาไฟ

ทางหลวงพี่หลวงพ่อยังบอกลูกศิษย์เลยนะ

ต้องประสานผู้ใหญ่บ้านมาช่วยกันตรวจสอบ
ลูกสาวของป้าคังเนี่ยนะคะก็บอกว่า

ปกติแม่ก็จะไปดูทีวี

คนร้ายน่าจะรู้พฤติกรรมของป้านะว่าป้าจะไปดูทีวีบ้านน้องสาวใช่ไหมก็มาดัก ทำร้ายแล้วก็มาขโมยกระเป๋าสตางค์มาชิงทรัพย์ไปเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยถามว่าเนื้อตัวป้า อืม
เนี่ยมีของมีค่าอะไรอยู่บ้างไม่มีทรัพย์สินอยู่ค่ะ ไอ้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบที่ขอยืมน้องสาวมา ครับ

ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นน่ะ

ละมุนกันอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหม

อายุสี่สิบเก้าปีคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
เดินวนเวียนมาที่บ้านของป้าคัง
แล้วท่าทางแบบเฮ้ยทำไมมีพิรุษ
ตำรวจก็เลยตามไปที่บ้านพักของนายใหญ่

ก็อะเชิญตัวนายใหญ่มาสอบปากคำ
แต่ทำไมเสื้อของนายใหญ่

แล้วก็เจอกระเป๋าสตางค์ของคุณป้าครั้งนี่นี่

เจอกระเป๋าสตางค์ของป้าคังค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องคุมตัวนายใหญ่ไปเค้นสอบที่โรงพัก

เดี๋ยวเรื่องนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง

ทางผู้บัญชาการจังหวัดราชบุรีเนี่ย
จะแถลงรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ